รถครูจอมทรัพย์ไม่พบรอยผิดปกติแผ่นป้ายทะเบียนคงสภาพเดิมไม่พบรอยเฉี่ยวชน
ตามกันต่อมหากาพย์คดีครูจอมทรัพย์ ถามตรงๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที